การเมืองไหมการเมืองซะหน่อยดีไหมคะมีหลากหลายเรื่องราว
ไม่รู้จะเริ่มหยิบจับจากอันไหนก่อนดีไม่ว่าจะประเด็นกลุ่มสามมิตรที่ดูเหมือน
เจรจาไม่ลงตัวจะไปซบอกพรรคเพื่อไทยอีกหรือเปล่า แต่เรื่องนี้มีคำตอบจาก
คุณหญิงสุดารัฐคุณหญิงหน่อยบอกมาแล้วนะคะว่ากรวดน้ำคว่ำขันกันไปแล้ว
ไปแล้วไปรับนะจ๊ะส่วนประเด็นเรื่องของนางสาวปารีนาไกรคุป
สสพรรคพลังประชารัฐออกมาโพสต์ใหม่อีกแล้วนะ

เพราะเป็นประเด็นอย่างต่อเนื่องนะคะสำหรับกรณี
อ้าวอะไรอันนี้คือมันมีโพสต์ล่าสุด
ปารีนาไกรคุปเขียนว่าดิฉันอยากจะบอกว่าขอจุดๆให้ถูกยุบพรรค
แล้วสักพักนึงเนี่ยค่ะไม่นานเลย
ก็โพสต์อันนี้มาอีกบอกว่าหยุดปลอมเฟสดิฉันได้ไหม
ดิฉันไม่ได้ทำโพลอะไรทั้งสิ้นงงเลย
ทีมงานไซเบอร์สร้างกระแสพรรคนี่เยี่ยมมาก
ไม่ต้องทำโพลหรอกสมัยหน้ามาลงเลยดีกว่า
เอออ้าวคุณงงไปหมดเลย
คือเหมือนเป็นการอันแรกเนี่ยเหมือนเป็นการเรียกร้อง
แล้วสุดท้ายโพสต์เฟซบุ๊กแชร์เพจปรินาไกรคุป

ตกลงอะไรจริงบ้างตอนนี้ไม่รู้แล้วว่าอะไรอะไรจริงอะไรไม่จริง

ทีนี้อีกหนึ่งเรื่องที่ฮือฮากันมาก

งานเลี้ยงที่มีนายอภิษฎเวชชาชีวะแห่งประชาธิปัตย์
และนายชัชชาติสิทธิพันธ์แห่งเพื่อไทยเข้าร่วมงานด้วย
เป็นจังหวะที่เขาอยู่บนเวทีกันสองคนแล้วมีพิธีกร

คว้าแขนคุณชัชชาติแล้วพูดว่าอะไร

สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมทริปนะครับรุ่น สิบเก้า นะครับ เออ

รักอะ โอ้โห กูว่าแล้วในที่สุดมันจับคู่กัน มันเล่นละครเก่งมาก

อคือมันเป็นงานเลี้ยงสิทธิ์เก่าแล้วเขาก็แซวกันขำ

อยู่ในสภาเขาอยู่คนละฝั่งอุดมการคนละฝั่ง
เขาอาจจะมีความคิดเห็นโต้แย้งกันก็จริง
ออกมาข้างนอกเขาเป็นคนเขาเป็นเพื่อนกันได้

งานคืองานส่วนตัวคือส่วนตัวโอเคนะ
นี่ก็เป็นความน่ารักน่าเอ็นดูของทั้งสองท่าน
แต่มันก็มีบางคนไม่เก็ตความอารมณ์ขัน

เพราะว่านายอภิษฎชี้แจงบอกว่าอันนี้เป็นคลิปงานเลี้ยงรุ่นสาธิตจุฬาเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
ก็ไปร่วมงานในฐานะสิทธิ์เก่ากับนายชัชชาตินั่นแหละ

หลายคนไม่มั่นใจไงตอนนี้การเมืองมันงงไปหมด
ถามว่าตกลงมุกจริงไหมหรือยังไง
ก็เลยต้องยอมออกมาชี้แจงบอกว่าโอ๊ยคลิปเก่าแล้วแซวเล่นกันเฉย
ไม่ได้ทาบทามจัดตั้งรัฐบาลคั่วที่สามอะไรทั้งนั้น
แม่ไม่มีอารมณ์ขันกันเลยเหรอ
ช่วงนี้เครียดเนี่ยหัวเราะกันซะหน่อยได้ไหม
เอ้าพลังประชารัฐว่ายังไงล่ะคุณเฮ้อ
พลังประชารัฐเขาบอกว่าตอนนี้นะยังคงเดินหน้าจัดตั้งรัฐบาลอยู่นะฮะ
นายอุตมะสาวนายนหัวหน้าพักพร้อมแก่นำก็นี่เลยครับ
อย่างที่บอกไปว่าเอาขันหมากไปเทียบเชิญพักชาติไทยพัฒนาไปร่วมจัดตั้งรัฐบาล
โดยนางกาญจนาศิลปอาชาหัวหน้าพักระบุว่ายังไม่ได้ให้คำตอบกับพรรคพลังประชารัฐ
เพราะว่าต้องรอการประชุมคณะกรรมการบริหารพักวันนี้ก่อน
แล้วก็ทั้งสองพักจะมีจุดยืนร่วมกันที่อยากให้ปัญหาประเทศนั้นมีการแก้ไข
แล้วประเทศเดินหน้าต่อไปได้เบื้องต้นยังไม่ได้มีการพูดคุยกันเรื่องของโคต้ารัฐมนตรี
ว่าจะให้พักเก้าอี้ไหนตำแหน่งอะไรยังไม่ได้มีการคุยกันนะครับ
ส่วนกรณีที่มีการออกมาพูดกันว่าเอ๊ะกลุ่มสามมิตรเนี่ย
หลังจากที่พลังประชารัฐดูไม่ค่อยชัดเจนเลยสามีจะกลับมาซบอกเพื่อไทยไหม
ไปถามคุณหญิงหน่อยสิคะ คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ประธานยุทธศาสตร์การเลือกตั้งพรรคเพื่อไทย
ตอบชัดเจน เอ๊พูดไปชัดเจนแล้วนะคะ ไปแล้วไปเลยไปรับไม่ต้องกลับมากรวดน้ำคว่ำขันกันไปแล้ว ไปไหนไปเลยจ้า
แล้วก็บอกย้ำอีกครั้งนะคะว่าไม่เอาตำแหน่งอะไรทั้งนั้นแหละ ไม่เป็นนายกด้วย เพราะถือว่าเป็นนักรบ พูดแล้วไม่คืนคำไม่ตระบัดสัตย์เพื่ออะไรทั้งนั้น
แต่ก็นานนะผ่านมาหลายวันจากเลือกตั้งก็ยังไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้สักที